จะมีการแถลงข่าวของตำรวจเกี่ยวกับเรื่องคดีหวยสามสิบล้านบาทเป็นของใคร
เป็นรางวัลที่หนึ่งที่กาญจนบุรี

ของครูปรีชาหรือว่าของร้อยตำรวจโทจรูล

ท่านติดตามข่าวสารกันมาตลอดอยู่แล้ว

แต่ตำรวจบอกว่าพรุ่งนี้จะแถลงข่าว

คุณผู้ชมคิดว่าลอตเตอรี่สามสิบล้านบาทเป็นของใคร
ครูปรีชาหรือร้อยตำรวจโทจรูล

ส่งข้อความมาทางไลน์ไทยรัฐออฟฟิเชียลนะคะ

ก็ฟังข้อมูลฟังพยานหลักฐานต่างมาอย่างต่อเนื่อง
เชื่อว่าในใจน่าจะพอจะเดาว่าเป็นของใคร

ทางรองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคเจ็ด
บอกว่าเดี๋ยววันพรุ่งนี้ให้รอฟังแถลง
ที่สำนักงานของตำรวจภูทรภาคเจ็ดนะคะ

คือตำรวจเขาบอกว่าเขาทำสำนวนเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว
ตำรวจรู้แล้วว่าลอตเตอรี่นี้เป็นของใคร
และเตรียมแจ้งข้อหายักยอกทรัพย์

หนึ่งในสองคนนี้เตรียมถูกแจ้งข้อหา

ก็ครูปรีชาไม่ได้มีสลากอยู่ในมือ

ถ้าจะแจ้งยักยอกทรัพย์กับใครสักคนหนึ่งที่ตำรวจบอก

นั่นน่ะสิคือเรื่องนี้เนี่ย

เขาบอกว่ามันมีสารพันธุกรรมอยู่เยอะ
ไม่สามารถสรุปผลการตรวจ ดี เอ็น เอ ได้

มีลายนิ้วมือของร้อยตำรวจโทจรูลอยู่

ครูปรีชามีหลักฐานเด็ด
ก็คือภาพจากกล้องวงจรปิด
เห็นว่ามีคนก้มเก็บลอตเตอรี่
ชุดนี้ก้มเก็บลงจากพื้น
เป็นกล้องวงจรปิดหน้าธนาคารแห่งหนึ่ง

ต่างคนก็ต่างยืนยันว่ามีพยานหลักฐานที่แน่นหนา

ทีนี้จะยังไงคือต้องรอลุ้นจริง
พรุ่งนี้บ่ายโมงนะคะว่าตกลงแล้วลอตเตอรี่นี้เป็นของใครกันแน่

ใบค่ะหมายเลขห้าสามสามเจ็ดสองหกนะคะ
ใบรางวัลที่๑ก็คือ๓๐ล้านบาท
นะคะผ่านไปเดือนนึงนะคะตอนแรกเนี่ยร้อยตำรวจโทจรูลวิมูล
ข้าราชการตำรวจวัยเกษียณเอาไปขึ้นเงินแต่พอผ่านไปเดือนนึง
ครูปรีชาไคร่ครวนเป็นครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนเทพมงคลรังศรีอำเภอเมืองกาญจนบุรี
ไปแจ้งความกับทางตำรวจกาญจนบุรีที่สพเมืองกาญจนบุรี
บอกว่าเขาทำลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง สามสิบล้านบาทงวดนี้หายไป
อืม เนี่ยค่ะทีนี้ก็ต้องมาสู้กันอ้าวตกลงเป็นของใคร
ร้อยตำรวจโทจรูลก็เลยถูกอายัดเงินรางวัลในส่วนนี้ไปบางส่วน
ใช้ไปส่วนหนึ่งแล้ว ครับ ใช่ค่ะอายัดไว้บางส่วนค่ะ
ครูปรีชายืนยันหลักฐานแบบนี้บอกว่าเขาตามเลขนี้มานานคุณภาคภูมิ
หนึ่งตุลาคมสิบหกตุลาคมเขาตามซื้อเลขสองหก
กับแม่ค้าประจำที่ซื้อกันมาห้าปีละ สลากกินแบ่งรัฐบาลออกวันที่ สิบหก ตุลาคม
อ้าวไม่ถูกก็ไปซื้อใหม่สองหกเหมือนเดิมงวดหนึ่งพฤศจิกายนอ้าว
สองหกมันออกครับเนี่ยค่ะเขานัดรับลอตเตอรี่กันที่ตลาดนัด
ก็เอาสลากเนี่ยใส่ไว้ในกระเป๋าเสื้อแล้วก็ไปเดินซื้อของตามตลาดนัด
พอถึงบ้านก็เอาสลากออกมาจากกระเป๋าเพื่อจะเก็บเอาไว้ปรากฏว่า
ไอ้เลขชุดห้าสามสามเจ็ดสองหกเนี่ยหายไป เขาบอกว่าหายตั้งแต่สามสิบเอ็ดตุลาคม
ที่เขารู้ครูปรีชาบอกแบบนี้นะคะครับพอหวยออกหนึ่งพฤศจิกายน
คนขายมาดีใจด้วยเนี่ยถูกรางวัลที่หนึ่งนะ
ครูปีชาบอกหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอพอหวยออกเนี่ยหาไม่เจอ
ก็เลยมารู้ทีหลังว่ามีคนเอาไปขึ้นรางวัลเรียบร้อยแล้ว ครูปรีชาก็เลยไปนัดแนะเจรจาตกลงกันกับทางร้อยตำรวจโทจรูญ
แต่ตกลงกันไม่ได้ตอนแรกจะแบ่งเงินกันคนละครึ่ง
แต่ตกลงกันไม่ได้เพราะต่างคนต่างยืนยันว่าเป็นของตัวเองอะค่ะ ครับ
เจ๊เกียวแม่ค้าขายสลากในตลาดเรสซิตี้นางปนัญชยาสุขภูลบอกว่าขายมาสามสิบกว่าปีแล้ว
ยืนยันว่าขายให้ครูปรีชา แม่ค้าที่ชื่อว่าเจ๊เกียวเนี่ยเล่าว่าครูปรีชาเนี่ยไปรับสลากเลขท้ายสองหกที่สั่งเอาไว้
รวมถึงเลขอื่นด้วย จ่ายเงินไป สองพันสองร้อย บาทใบละหนึ่งร้อยสิบบาท
เชื่อว่าครูปรีชาน่าจะทำลอตเตอรี่หล่น อดีตตำรวจน่าจะเอาไปขึ้นเงินเนี่ยน่าจะเก็บได้
อืมนี่แม่ค้าบอกนะเจ๊เกียวสงสัยตั้งข้อสังเกตแบบนี้นะ
เพราะว่าสลากที่เอาไปขึ้นเงินเนี่ยมันชุดเดียวกันกับที่ขายให้ครูปรีชาแน่
เลขชุดทั้งห้าใบเนี่ยมันตรงกับต้นคั่วที่เจ๊เกียวบอกว่าเจ๊เกียวเก็บเอาไว้ค่ะฟังเสียงเจ๊เกียวดูค่ะ
อาจารย์รับหวยแล้วนะคะรับรับหวยแล้วก็คุยกันเรื่องราคาถามเท่าไร
เขาบอกว่าสองพันสองโหทำไมมันแพงจังทำไมหวยมันแพงจัง
พวกเราก็ตอบพร้อมกันหวยมันดังค่ะมันแพงเขาบอกว่าอยากได้แพงก็เอา
ในฝั่งของร้อยตำรวจโทจรูลเนี่ยนะครับก็มีทนายตั้มหรือว่าทนายสิทธาเบี้ยบังเกิด
เลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชนมาช่วยจัดการเรื่องคดีนี้ให้ด้วย
โดยก็มีการพาร้อยตำรวจโทจรูลไปชี้จุดที่ซื้อสลาก
ยืนยันกับสื่อมวลชนนะครับว่าร้อยตำรวจจรูนก็มาซื้อที่ตลาดเวสซิตี้เหมือนกัน
มีแผงขายสลากหลายแผงนะครับตรวจสอบกล้องวงจรปิดแล้ว
มันก็ไม่สามารถบันทึกเอาไว้ได้ว่าช่วงเวลานั้นใครมาซื้ออะไรยังไงบ้าง
แล้วก็ยังพาไปชี้จุดที่เป็นบ้านพักของตำรวจชั้นผู้ใหญ่นายหนึ่งนะครับ
ซึ่งร้อยตำรวจโทจรูลบอกว่าตำรวจชั้นผู้ใหญ่คนนี้เนี่ย
ได้โทรศัพท์มานัดตนให้ไปเจรจาเรื่องสลากนี้เป็นของใครกันแน่
ครูปีชากับตนซึ่งก็คิดว่าเป็นเรื่องที่ดี
จะได้ไปยืนยันความบริสุทธิ์ว่าตัวเขาก็มาซื้อสลากที่นี่เหมือนกัน
แล้วก็ถูกรางวัลที่หนึ่งจำนวนห้าใบจริง
แต่สุดท้ายพอมาถึงบ้านกลับถูกพูดเกลี้ยกล่อมให้รับสารภาพ
ว่าเป็นคนเก็บสลากได้
หากยอมรับสารภาพแบบนี้เดี๋ยวจะแบ่งเงินรางวัลกันคนละสิบห้าล้านบาทกับครูปรีชา
แล้วก็จะไม่ถูกดำเนินคดีข้อหายักยอกทรัพย์
พอลงพื้นที่ไปชี้จุดต่างโดยเฉพาะบ้านของตำรวจชั้นผู้ใหญ่เนี่ย
ก็ทำให้พลโนตรีสุทธิพวงพิกุลรักษารัชการแทนผู้บังคับการ

รับว่าโอ้โหคือไม่พอใจมาก
เพราะว่าคือทำให้เขาเสื่อมเสียชื่อเสียงมาก
เหมือนกับว่าเป็นตำรวจแล้วมาเป็นคนกลางเจรจากลายเกลี่ย

โดยบอกว่านี่เป็นการเข้าข่ายการหมินประมาทเจ้าพนักงาน

ถูกสัมภาษณ์พาดพิงไว้ไว้ หลายที่เลยนะครับ อืมค่ะ ตามที่ทนายพูดถึงว่าน่าจะมีขบวนการในเรื่องนี้ผมดูแล้วมันไม่น่าเป็นไปได้เลยครับนะครับคงเป็นเรื่องนึกหรือ สันนิษฐานหรือเพ้อฝันไปเองของทางทนายมากกว่าไม่มีขบวนการอะไรเลยครับเป็นเรื่องปกติธรรมดานะครับที่มีการมีผู้เสียหายมาแจ้งความร้องทุกข์เรื่องสลากกินแบ่งหายและสลากที่หายเป็นสลากที่ถูกรางวัลที่หนึ่งและมีคนมาเบิกเงินรางวัลไปก็เป็นเรื่องธรรมดาที่เราก็สอบสวน

วันที่สิบสองธันวาคม
ร้อยตำรวจโทจรูลพร้อมกับทนายสิทธา

ขอให้ตั้งกรรมการขึ้นมาสอบสวนคดีนี้

ยังไม่ได้ตรวจสอบหลักฐานกับทางทนายเลย

ก็ไปอายัดเงินที่ถูกรางวัล

ที่ยังไม่มีข้อสรุปของคดี

ระดับสูงไปออกรายการอยู่สามแห่ง

จากนั้นสิบสี่ธันวาคมครับ
ครูปีชาก็ไปเข้าพบ

ภูมินพุ่มพันธ์ม่วงผู้กำกับการ๕

เพื่อให้ข้อเท็จจริงกับพนักงานสอบสวนของกองปราบราม

กองปราบได้เชิญตัวร้อยตำรวจโทจรูล

ทีนี้ค่ะก็ต้องมาตรวจสอบ
หลักฐานกันล่ะว่าตกลงแล้วมันของใครยังไง

ธันวาคมร้อยตำรวจโทจรูล
พร้อมภรรยาพร้อมทนายตั้ม
ก็เข้าพบผู้มนุยการสถาบันนิติวิทยาศาสตร์

ที่ถูกรางวัลที่หนึ่ง สามสิบล้านบาท

บอกว่าไม่อยากจะให้เก็บตัวอย่าง

ก็มั่นใจในสถาบันนิติวิทยาศาสตร์

ฟังเสียงทนายตั้มนะคะ
ประสานไปจริงๆก็คือเมื่อวานที่ไปกาญจนบุรีนะครับแล้วผมก็บอกว่าไม่สะดวกที่จะไปตรวจที่นั่นขอให้มาทางนิติวิทยาศาสตร์ดีที่สุดนะครับแต่แต่เราร้องขอตั้งแต่แรกแล้วใช่ไหมฮะ เราไม่ร้องขอครับเรื่อง ดี เอ็น เอ เพราะว่าเรามั่นใจในพยานหลักฐานตอนนี้แล้วแหละนะครับเพราะว่าของเขาเนี่ยมันมีแต่พยานบุคคลนะครับซึ่งพูดเนี่ยก็กลับไปกลับมานะครับมันดูไม่น่าเชื่อถือนะครับพยาน
ของเราเนี่ยก็พยานบุคคลของเราเป็นคนถือสลากอยู่แล้ว และหลักฐานของเราเนี่ยค่อนข้างจะมั่นคงนะครับ เราก็พูดกี่ครั้ง

ธันวาคมทางทนายความก็มั่นใจ

ไปตรวจตั้งแต่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม

ผู้มนุยการสถาบันนิติวิทยาศาสตร์แถลงนะคะ
มันตรวจสอบไม่ได้อะค่ะเพราะมี

หัวแม่มือซ้ายส่วนครูปรีชา

นิ้วมือได้ฟังข่าวแบบนี้ตอนแรก

ว่าเป็นของร้อยตำรวจโทจรูล แต่ทางผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ดวันนี้ก็ให้สัมภาษณ์นะคะว่า อืม
ถึงแม้ว่าจะมีลายนิ้วมือของร้อยตำรวจโทจรูลแต่ก็ยังไม่สามารถฟันทงได้
เพราะร้อยตำรวจโทจรูลเป็นคนเอาลอตเตอรี่ไปขึ้นเงินดังนั้นมันก็ต้องมีลายนิ้วมือสิ
นึกออกไหมเนี่ยค่ะพอเมื่อสิบเก้ามกราคมผลออกมาว่ามีลายนิ้วมือของร้อยตำรวจโทจรูล
ทีมข่าวก็ไปถามอีกฝั่งหนึ่งครูปรีชาว่าครูปรีชารู้สึกยังไง
ครูปีชาบอกว่าไม่รู้สึกยังไงไม่รู้สึกอะไรเพราะยืนยันตั้งแต่แรกว่าไม่ได้จับตัวลอตเตอรี่
จับแค่ซองพลาสติกด้านนอกแล้วลอตเตอรี่ก็หายไปก็เลยไม่แปลกใจว่าบนตัวลอตเตอรี่ไม่มีลายนิ้วมือหรือ ดี เอ็น เอ ของตัวเอง
แต่ยังมั่นใจในหลักฐานเด็ดหลักฐานเด็ดที่ว่านี้ก็คือภาพจากกล้องวงจรปิดเห็นคนก้มเก็บลอตเตอรี่ค่ะ
เนี่ยครูปีชามั่นใจในหลักฐานนี้มากว่าจะสู้ได้ในชั้นศาล
เชื่อไหมครับขณะนี้เจอพยาน เจอหลักฐานซึ่งเป็นกล้องวงจรปิด เจอหลักฐานต่างๆที่เป็นพยานบุคคลเห็น ไอ้โม่ง ขอพูดคำว่าไอ้โม่งนะ
เก็บลอตเตอรี่ได้ แล้วก็ถามคนทั่วไปว่า ลอตเตอรี่อันเนี้ย เป็นของใครทำหล่นยังไม่ออกรางวัลเลย
ซึ่งวันนั้นเป็นวันที่ สามสิบเอ็ด พฤศจิกายน อยู่ในพื้นที่ตลาดนัดเรซิตี้ มีจริงไหมจริง แต่เขาขอสงวนก่อน
ไม่ขอเปิดทางสื่อมวลชน เพราะเป็นเรื่องของกระบวนการศาลอย่างที่คุณครูได้เรียนแจ้ง
แต่ว่าคุณภาคภูมิคะคุณผู้ชมคะรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ดก็ให้สัมภาษณ์วันนี้เกี่ยวกับซองพลาสติกที่ใส่ลอตเตอรี่นะคะ
บอกว่าทุกคนได้จับซองดังนั้นไม่มีประโยชน์ในการตรวจพิสูจน์ซองพลาสติกที่ใส่ลอตเตอรี่นี้ค่ะ
แต่ท่านบอกว่ามันมีหลักฐานเด็ดอยู่ชิ้นหนึ่งที่ส่งไปตรวจสอบที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเดี๋ยวจะเฉลยพรุ่งนี้
นี่ไงมันลุ้นมากไงคุณภาคภูมินึกออกไหม
โอ้โหมันมีหลายคนจริงนะที่เข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวพันธุ์เนี่ย
บอกว่าคดีนี้เนี่ยหากตำรวจสรุปสำนวนว่าลุงจรูนผิด
ต่อไปนี้ลูกค้าที่จะซื้อหวย

แต่หากมีแม่ค้ามาบอกว่าไม่ใช่ของคุณจบเกมทันที

นี่ทนายตั้มบอกว่าอย่างนี้นะฮะ
แล้วก็บอกว่าที่ตำรวจจะทำสำนวน
แล้วก็ส่งสำนวนแล้วนัดแถลงข่าววันพรุ่งนี้สามสิบเอ็ดมกราคม
หลังได้ผลจากหลักฐานชิ้นสำคัญสองชิ้น
ซึ่งก่อนหน้านี้ทนายสิทธาก็เปิดเผยผ่านรายการ

หลักฐานที่ตำรวจบอกสองชิ้นก็คือหนึ่ง
ภาพถ่ายสลากที่แม่ค้าถ่ายมา
ซึ่งก็ต้องไปดูว่าเป็นการตัดต่อหรือเปล่า

ภรรยาลุงจรูนเป็นคนเก็บสลากที่หน้าธนาคาร
ที่ครูปีชาบอกมีหลักฐานภาพวงจรปิดไง
ทนายตั้มบอกว่าถ้ามีจริงคลิปนั้น
ต้องเห็นป้าชัดเจนและต้องเห็นป้าก้มเก็บสลากด้วย
และต้องเป็นสลากที่หายด้วย
ถึงจะถือว่าเป็นหลักฐานในคดีได้
ซึ่งในใจผมคิดว่าไม่ได้
มีคนไปคุยกับผู้การจังหวัดหนึ่งว่ามีหลักฐานเด็ด

ซึ่งกล้องธนาคารเห็นแค่หนึ่งถึงสองเมตร
และจะทำงานก็ต่อเมื่อมีการเสียบบัตร
ก็ไม่ได้หันไปทางแม่ค้าที่ขายสลากด้วย
ค่ะเรื่องของภาพจากกล้องวงจรปิด
วันนี้ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาค๗
ท่านก็ให้สัมภาษณ์นะคะบอกว่า
ถ้าครูปรีชามีคลิปภาพจากกล้องวงจรปิดจริง
ทำไมไม่ส่งคลิปหรือหลักฐานนี้
ให้กับพนักงานสอบสวนในชั้นสอบสวน
แต่จะเอาไปต่อสู้ในชั้นศาลเท่านั้น
คือท่านยืนยันว่าตอนนี้ค่ะ
ยังไม่มีคลิปภาพจากกล้องวงจรปิด

มีเพียงพยานที่เห็นว่ามีคนเก็บลอตเตอรี่ได้
ตามคำกล่าวอ้างของครูปรีชา
ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคเจ็ดท่านก็เลยบอกว่า
ถ้าครูปรีชามีคลิปจริงมันจะเป็นประโยชน์ต่อครูปรีชามาก
ก็เลยไม่รู้ว่าทำไมไม่เอามาส่งมอบให้กับตำรวจ

ถ้าครูปรีชาส่งให้กับพนักงานสอบสวน
ก็จะต้องไปให้ผู้เชี่ยวชาญตรวจพิสูจน์
ก่อนที่จะนำเข้าสู่สำนวนคดีนี้ด้วยค่ะ
ดังนั้นตอนนี้เรื่องคลิปมีจริงหรือเปล่าก็ยังไม่รู้เลยนะคะ

เชียร์อย่าเพิ่งตกใจให้รอตำรวจแถลงข่าวพรุ่งนี้
เนื้อหาข่าวที่บอกว่าจะแจ้งข้อหารักทรัพย์

ซึ่งตนเชื่อว่าเป็นไปไม่ได้นะฮะ

ที่บอกว่าพนักงานสอบสวนสพเมืองกาญจนบุรี

เพราะชุดทำงานเป็นพนักงานสอบสวนของภาคเจ็ดแล้ว
ส่วนตัวผมไม่คิดว่าตำรวจจะกล้าทำอะไรที่ฝืนข้อเท็จจริง

คดีหวยสามสิบล้านเรื่องนี้เนี่ยคนไทยทั้งประเทศจับตามองอยู่
พรุ่งนี้หลายคนอาจจะทราบผลก่อนผม
เพราะผมกำลังจะเดินทางไปต่างประเทศ

แล้วบอกว่าร้อยตำรวจโทจรูลก็คงจะไม่ได้ไปฟังด้วย

กับท่านผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคเจ็ด
ท่านพลตำรวจโทกิติพงศ์เงามุกนะคะ

ท่านครับพรุ่งนี้ที่จะแถลงเนี่ย
หัวข้อหลักของการแถลงพรุ่งนี้คือ

ตกลงหวยสามสิบล้านที่กาญจนบุรี
เป็นของครูปรีชาหรือว่าเป็นของร้อยตำรวจโทจรูลครับ
คือสรุปความเห็นของคณะพนักงานสืบสวนสอบสวนที่

ถ้าคดีถ้ามีมูลเราก็ต้องดำเนินการ

สั่งฟ้องแล้วก็นำตัว

สามารถสรุปสำนวนคดีได้ค่ะว่า
ตกลงมันน่าจะเป็นของใครกันแน่
คือทั้งพยานบุคคลพยานวัตถุเนี่ย
ให้การสอดคล้องต้องกันแล้วก็

หมวดจรูนเนี่ยเก็บลอตเตอรี่ได้

ครับก็ยืนยันว่า

เห็นตัวหมวดจรูนเลยใช่ไหมฮะไม่ใช่ภรรยาของหมวด
จรูน ไม่ไม่ใช่เขายืนยันว่าเป็นหมวดจรูญครับ มากับผู้หญิงคนหนึ่งแต่ไม่ไม่ ไม่แน่ใจว่าเป็นภรรยาหรือเปล่าครับ อ๋อท่านขาพูดขนาดนี้ ค่ะพูดขนาดนี้เหมือนกับว่าลอตเตอรี่จะไม่ใช่ของหมวดจรูญเลยนะคะเออ

คือหมายว่าเขาถ่ายแผงเขาไว้ว่า

อย่าส่งมาเลยเขาขายไม่ทัน

เอาเอาพยานรูปของลอตเตอรี่เนี่ยไป

นะครับ เพราะฉะนั้นลอตเตอรี่ก็ต้องอยู่ที่

ค่ะพยานพยานบุคคลคนนี้คือ

คือตอนนี้เรายังไม่พบพิรุธอะไร
เราก็เลยก็เราก็ต้อง

แล้วประกอบกับพยานวัตถุ

ในในขณะนี้นะครับ ยังไม่มีอะไรที่
มาทำให้เราเกิดความพิรุษเลย

เก็บลอตเตอรี่เหรอคะก้มเก็บที่ไหนยังไงเขาให้รายละเอียดยังไงบ้างคะท่านคะ ก็ ก็ แต่มันเป็นก็ ผมว่ามันเป็นอยู่ในสำนวนก็

เริ่มต้นก็คือคดีนี้ที่ตำรวจทำอยู่เนี่ย
คือคดีที่ครูปรีชามาแจ้งความว่าสลากของเขาหายแล้วมีคนเก็บไปใช่ไหมฮะ

และครูปรีชาแล้วพอพอเขาเขาทราบว่าคือทางกองสลากแจ้งว่า
หมวดจรูนเป็นคนไปไปรับเงินเขาก็มากล่าวโทษนะฮะว่า
นี่คือหมวดจรูนเนี่ยได้ยักยอกยักยอกลอตเตอรี่เข้าไปนะครับ เพราะฉะนั้นคดีที่ตำ
เพราะฉะนั้นคดีที่ตำรวจทำก็คือคดีหมวดจรูนยักยอกสลากของครูปรีชาใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ อืม แล้วทีนี้เชิญทั้งสองฝ่ายไปรับฟังใช่ไหมคะ
ถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่ไปร่วมรับฟัง
มันจะต้องส่งผลยังไงคะทางตำรวจต้องทำยังไงต่อ

เพียงแต่ว่าเราพรุ่งนี้เราจะ ประชุมคณะพนักงานสืบสวนสอบสวนเป็นครั้งสุดท้ายนะครับแล้วก็ แล้วก็ ตอนเช้านะแล้วก็ตอนบ่ายก็แถลงข่าว ครับ จะได้ จะได้ตอบข้อ ซักถามสื่อมวลชนครับ ที่ตำรวจ ภูธรภาคเจ็ดครับ ค่ะแ ถลง ที่ ครับ แถลงที่นครปฐมนะฮะ
ครับ ท่านครับเห็นมีมีข่าวบอกว่า
ถ้าถูกผิดเป็นของใครอะไรยังไงเนี่ย
ก็จะต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งถูกแจ้งข้อหาด้วย
ก็ก็ คือต้องมีคนโกหกคนหนึ่งครับ
ในสองคนนี้ต้องรู้รู้ว่าความจริงเป็นอะไร
คือเราท่านก็ไม่รู้ผมก็ไม่รู้ก็ว่าไปตามพยานหลักฐาน
แต่ว่าหมวดจรูนกับครูปีชาเนี่ยต้องรู้
ค่ะ ท่านคะถ้าคนที่พนักงานสอบสวนครับผม
สรุปสำนวนว่าน่าจะเป็นคนโกหกเนี่ยนะคะ
แต่เขาก็ยังยืนยันว่าเขาไม่ได้โกหกเนี่ยค่ะ

คือเราก็ต้องเสนอสำนวนนี้ไปให้พนักงานอายการพิจารณา
ถ้าพนักงานอายการพิจารณาแล้ว เห็นเห็นชอบ
หรือว่าสั่งให้เราสอบส่วนเพิ่มเติมเราก็ต้องดำเนินการ
หรือถ้าเห็นตามที่เราสั่งไปก็นำขึ้นสู่ศาล
ให้สารพิจารณาต่อครับผม
จะทำยังไงให้ประชาชนมั่นใจในพยานหลักฐานทั้งหมดที่ตำรวจมีอยู่
และจะสรุปสำนวนคดีวันพรุ่งนี้ครับ
คือเราเราคือเราก็ได้ตั้งคณะพนักงานสืบสวนสอบสวนจากภาคไปนะฮะก็เอา
ที่มีความรู้ความสามารถเป็นพิเศษเข้าไป
แล้วก็ดำเนินการมาตลอดตั้งแต่รับคำนวณก็เป็นเดือนนะแล้วก็
พยายามสอบปากคำพยานนี่ประมาณเกือบสี่สิบปากนะครับ
แล้วก็ส่งเอกสารพยานวัตถุต่าง
ไปตรวจทางวิทยาศาสตร์ทั้งหมด
โดยเฉพาะที่ตรวจ ลอตเตอรี่เนี่ย ขนาดเราส่งตรวจที่ กองพิสูจน์หลักฐานเราได้
แต่เราไม่ตรวจนะฮะเราก็มีความเห็นว่าควรจะส่งไปตรวจที่นิติวิทยาศาสตร์
ซึ่งซึ่งเป็นอีกหน่วยงานหนึ่งเพื่อไม่ให้เขาเห็น
อาจจะมีผู้แขลงใจว่าเดี๋ยวตำรวจด้วยกันมาตรวจกันเองอย่างนี้มันก็ไม่ดีใช่ไหม
ก็เลยส่งให้นิติวิทยาศาสตร์ ซึ่งท่านผอท่านก็ได้กรุณาแถลงข่าวให้ทราบเมื่อวันที่ สิบเก้า แล้วนะครับ

เราก็พยายามทำด้วยความรอบครอบแล้วก็ให้เกิดความยุติธรรมที่สุด
ครับ ค่ะท่านคะถ้าอย่างนั้นย้อนกลับไปนะคะหลักฐานแต่ละชิ้นที่เรานำเสนอข่าวไปเนี่ยนะคะ
ตรงนี้มันมีความหมายขนาดไหนกับในสำนวนคะที่เจอลายนิ้วมือ
เพราะว่าหมวดจรูนเนี่ยเป็นคนนำลอตเตอรี่ไปขึ้นรางวัลถูกไหมครับ

เพราะฉะนั้นก็น่าจะมีอยู่แล้วแต่ถ้าแต่ถ้านะแต่อันนี้อันนี้คือไม่มี

อันนี้มันไม่มีเราก็เลยมันก็ใช้ยันอะไรไม่ได้
แล้วครูปีชาก็ยืนยันว่าไม่ได้โดนลอตเตอรี่โดนแค่ ซองพลาสติกข้างนอกครับ

แล้วได้ตรวจสอบซองพลาสติกที่ครูปรีชาอ้างถึงไหมคะ
คือซองพลาสติกเนี่ยวันที่มาเจรจาวันแรกเนี่ย
ที่พนักงานสอบสวนเรียกทั้งสองฝ่ายมาพูดคุยเนี่ย
ปรากฏว่าจับกันทุกคนเลยตั้งแต่แม่ค้า ยัน ทุกทุกคนจับ อื ม
ก็เลยไม่มีประโยชน์อะไรที่เราจะไปส่งตรวจ
เพราะว่าพยานหลักฐานมันก็เละไปหมดแล้วค่ะ
แล้วมีกล้องวงจรปิดมีภาพจากกล้องวงจรปิดหน้าธนาคารที่ครูปรีชากล่าวอ้างไหมคะ
คือเราก็ได้รับทราบจากทางสื่อว่าครูปีชากล่าวอ้างว่าอย่างนั้น
ผมก็ให้ทางพนักงานสืบสวนสอบสวนเนี่ย
ไปคุยกับครูปีชา ว่า อยากจะได้กล้องวงจรปิดเนี้ยมาเป็นพยานหลักฐาน
แต่ครูปีชาก็ยังยังไม่ให้แล้วก็ครูปีชาก็บอกว่าเดี๋ยวขอไปปรึกษาทนายก่อน
แต่ก็ยังไม่ได้มาให้ครับก็เราก็อยากจะได้อยู่ครับ
เพราะว่าถ้าได้มาเนี่ยเราก็ได้ส่งตรวจแล้วก็ นำไปเป็นพยานหลักฐานได้นะครับ

สำคัญเลยคือมีคนเห็นหมวดจรูนก้มเก็บลอตเตอรี่เนี่ยนะคะ
ครับผมเนี่ยฮะก็เลยมีพยานเพิ่มเติมมา
คือพยานบุคคลตรงนี้ที่เห็นเนี่ยกับกล้องวงจรปิดที่ยังไม่ได้จากครูปรีชา
สมมุติถ้าไม่ได้จริงนะฮะท่านแล้วมีแค่พยานเห็นอย่างนี้
อันนี้ก็สามารถสรุปสำนวนคดีได้หรือครับท่าน
ก็เป็นพยานบุคคลถ้าเขายืนยันถ้าถ้าเราคือเราก็ตรวจสอบดูว่า
พยานคนนี้ความน่าเชื่อถือยังไงหรือมีความเกี่ยวยง
หรือว่าจะเป็นกระบวนการไหมก็ยังไม่พบอะครับ
เราก็ต้องก็ต้องรับฟังพยานด้วยครับเพราะเขายืนยันนะครับ
แล้วถ้ามีพยานที่เขายืนยันว่าเห็น ร้อยตำรวจโทจรูลไปซื้อสลากจริงอย่างนี้ฮะ
ก็มาได้เลยครับมาพบพนักงานสอบสวนได้เลยแล้วก็สอบ
คือพยานเนี่ยถ้าเกิดมันคือคือถ้าพูดความจริงเนี่ยเราก็
คือถ้าโกหกเนี่ยเดี๋ยว
คนคนนั้นได้ครับในวันวันนั้นอะไรอย่างเงี้ยสมมุติว่าเรา
คือเราก็ไม่ได้เชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์นะที่ที่เขามาให้การนะฮะ

งานสืบสวนสอบสวนก็ก็ลงไปสืบสวน สอบสวนด้วย ครับอืม
ค่ะดังนั้นสิ่งที่จะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้ที่เราจะเห็นก็คือ
จะมีการแจ้งข้อกล่าวหาเรื่องของการยักยอกทรัพย์ด้วยใช่ไหมคะ

เป็นคดีที่ประชาชนให้ความสนใจ
เราก็จะให้ให้สื่อมวลชนซักถามกับ
บางรายละเอียดบางอย่างผมอาจจะลงไม่ลึกขนาดนั้นอะไรอย่างนี้ครับ

ถ้ากรณีของการที่สรุปสำนวนพรุ่งนี้
ไปสู่คดีในชั้นไหนก็แล้วแต่เนี่ย
บุคคลที่เข้ามาช่วยเหลือ
คนที่ถูกแจ้งข้อหาเนี่ยอันนี้ตำรวจจะไปดำเนินคดีต่ออะไรด้วยไหมฮะ
ก็ต้องต้องว่าอีกทีนะครับ ตอนนี้เราก็ไม่ได้คิดว่าจะไป ให้ให้ให้มันเป็นขั้นเป็นตอนกันนะแต่

ค่ะ ดังนั้นในวันพรุ่งนี้ทั้งสองฝ่ายไม่จำเป็นต้องไปฟังใช่ไหมคะท่านผู้บัญชาการคะ

ถ้าใครไม่พอใจในผลการสรุปสำนวนคดีที่จะส่งอายการก็ไปว่ากันต่อไปสู้กันต่อในชั้นอายการชั้นศาลใช่ไหม

มานานค่ะท่านคะเดี๋ยวติดตามพรุ่งนี้บ่ายโมงนะคะ ขอบคุณนะคะ ได้ครับได้ครับ ครับผม ขอบพระคุณนะครับ